การเตรียมพร้อมที่สุพรรณบุรีหน่อยไหม

เพราะว่าวันนี้นะครับก็จะวิ่งผ่านปฐุมธานี

ความคืบหน้าในการต้อนรับคุณตูนบอดี้สแบรมนักร้อง
ชื่อดังสายเลือดคนสุพรรณแท้
นะฮะก็ในช่วงเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกานะครับ
ปั๊มน้ำมันปตทหลักเมืองถาวรเลี่ยงเมือง
ก็จะเป็นสถานที่ที่พี่ตูนจะมาถึง

ใช่นะฮะตอนนี้ก็เตรียมเวทีนะครับ
เตรียมต้อนรับพี่ตูนนะครับ
ภายในลานจอดรถปั๊มน้ำมันปตทหลักเมืองถาวร
โดยมีวิทยาลัยสารพัดช่างจังหวัดสุพรรณบุรี
เพื่อให้ประชาชนที่คาดว่าจะมาจำนวนมากแน่นอนล่ะครับ

ผู้ว่าบอกว่าได้ทำการเรียกประชุมส่วนราชการ

เรามีวาระพิเศษนะวาระใหญ่นะ

สิ่งที่เตรียมนะคะก็เป็นการเตรียมความพร้อม
จัดสถานที่ในการต้อนรับช่วงเย็น
และพิธีการมอบเงินเข้าร่วมโครงการนะคะ
แล้วก็มีรางวัลสำคัญให้กับพี่ตูนด้วย
โล่รางวัลคนดีศรีสุพรรณ
อันนี้รางวัลรางวัลสำคัญที่พี่ตูนจะได้ตอนเย็นนะคะ
เป็นการยกย่องให้พี่ตูนในฐานะที่เป็นคนสุพรรณเนี่ย
ซึ่งล่าสุดยอดเงินบริจาคเพื่อเตรียมมอบโครงการเก้าคนละเก้าช่วงเย็นที่จะมอบให้กับพี่ตูนนะคะ
ตอนนี้อยู่ที่ประมาณยี่สิบล้านบาทแล้ว
รวบรวมทั้งจากภาคเอกชนพ่อค้าแม่ค้าประชาชนและหน่วยงานราชการ
ยอดตอนนี้เท่านี้นะแต่ไม่รู้ว่าตอนเย็นจะพุ่งขึ้นไปอีกเท่าไหร่นะ
ยอดนี้ไม่ได้ปิดนะเพราะว่าเขาบอกผู้ว่าบอกไม่น่าจะต่ำกว่า ยี่สิบ ล้านบาทนะฮะ
ส่วนความเคลื่อนไหวในภาคเอกชนมีการจัดกิจกรรมเหมือนกันในทุกพื้นที่ของสุพรรณบุรี
ระดมทุนค่ะช่วยกันนำเงินมาสมทบโครงการเก้าคนละเก้าอีกทีหนึ่งนะคะ
โดยกลุ่มอนุรักษ์พระเครื่องร่วมกับหลวงตาแดงเจ้าอาวาสวัดมะนาวเป็นเกจิที่พี่ตูนและครอบครัวให้ความเคารพนับถือ
นำภาพวาดสีน้ำมันรูปของพี่ตูนลงอัคระยันพุทธสังมิตามตำราวัดมะนาว
และนำให้พี่ตูนเอาไปเซ็นก่อนที่จะนำกลับมาประมูลในเฟซบุ๊ก
ปรากฏว่ากลุ่มพลังหนุ่มอูทอง
ปิดการประมูลได้ภาพนี้ไปนะคะราคาหนึ่งแสนบาท
แสนบาทนี้ไม่พอมอบเงินเพิ่มเติมไปอีก ห้าหมื่นห้าพัน บาท
รวมเป็นยอดเงินทั้งหมด หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท
ก็โอนตรงเข้าบัญชีกลางของโครงการเก้าคนละเก้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่าครับ
ญาติญาติก็พร้อมใจกันออกมารอต้อนรับเวลาที่พี่ตูนวิ่งเข้าเขตจังหวัดสุพรรณบุรี
หนึ่งในนั้นก็คือน้าแอดนี่แหละค่ะคุณแอดคาราบาลตำนานเพลงเพื่อชีวิต
วันนี้ตอนเย็น มาร้องเพลงที่แต่งให้กับพี่ตูนด้วยนะคะ มาร่วมร้องเพลงด้วย
เพลงนี้มีชื่อว่าเดิมพันสองพันกิโลร้องให้ฟังกันสดเลย
ก็จะร้องให้หลานหลานชายเอ้ยนะฮะเดี๋ยวนะร้องให้ฟังเองนะครับ
ก็รอติดตามบรรยากาศกันได้การก้าวเข้าสู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเองนะครับ